โอ้โหเมื่อกี้เห็นใครบางคนเนี่ยเขากำลังตีเกาะเคาะไม้เชิญชวนอยู่ ใช่ค่ะ
ชวนทำอะไรชวนไปกินบะจ่างเพราะอะไรเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ย
กำลังเรียกร้องให้ทุกคนเข้าไปชิมบะจ่างแบบนี้

แล้วก็เฮียคนนี้เขาก็แต่งชุดจีนมาแบบนี้ ก่อนหน้านั้นปิดไปสองปีแล้ว ไม่ได้ขายบ๊ะจ่างเลยนะ บ๊ะจ่างเจ้าประจำตรงนี้เคยขายมาอยู่เป็นหกปี ปิดไปสองปีเพราะโควิด สิบเก้า ทีนี้ ใช่ อ๋อ อ้อ โอ้ แล้วนี่เพิ่งเปิดเหรอคะ
เฮียเขาเพิ่งกลับมาตั้งโต๊ะตั้งแผงขายใหม่คนเข้าไปแห่ซื้อกันเยอะเลยนะฮะ
นี่ฮะเฮียเขาจะมีคำพูดติดปากแบบนี้
อาตีอาหมวยอาไล่เหลียวไล่เหลียวอาห่อเจ้าห่อเจ้านะ
คืออะไรคุณอาตีอาหมวยก็เรียกลูกค้านะไร้เหลี่ยวไร้เหลี่ยวเนี่ยแปลว่าอะไรมาแล้ว
มาแล้วนะห่อเจี๊ยะอร่อยแวะมาชิมบะจ่างกันก่อนจ้า
กินแล้วรวยกินแล้วรวยนะฮะนี่เฮียคนนี้ก็คือเฮียภูสิตเกรดมณีฮะ
อายุหกสิบปีนะฮะเจ้าของร้านขายบะจ่างมีกรอบเจ้าเก่า
แห่งตลาดจีนโบราณชากแง้วที่อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
หรือว่าหลายคนเรียกติดปากว่าเป่าอุ๋ย
คือร้านของเป่าอุ๋ยถือว่าเป็นร้านเก่าแก่นะ

ถือว่าเป็นชุมชนคนไทยเชื้อสายจีน

เป็นตลาดท่องเที่ยวตลาดชุมชนวัฒนธรรมไทยจีนโบราณนะฮะ
ทีนี้อาเฮียเขาก็ปิดร้านสู้โควิดไม่ไหวไปสองปี
ทีนี้ตลาดกลับมาเปิดอีกครั้งคึกคักกันแบบนี้

ใครอยากจะไปกินบะจ่างหมี่กรอบของเฮียเนี่ย
ก็ไปกันได้เลยวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น
ตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นถึงสามทุ่ม
ไปกินร้านอื่นก็ได้ของกินเพียบทั้งถนนเลย
ใช่ค่ะ จากชนบุรีค่ะเลยไปไปที่ตราดค่ะ
ตอนนี้เนี่ยได้เวลาแล้วเป็นฤดูการใสเคย

ใสเคยทำกะปินั่นเองอันนี้เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชุมชนเลยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ดูสิคะชาวบ้านเขาออกไปสายเคยก็จะเห็นชาวบ้านเอาละวะ
ละวะคืออุปกรณ์สำหรับใส่พวกกุ้งเคยที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็ตะข่ายเนี่ยค่ะ
ลงทะเลไปแบบนี้ใสเคยไปตามชายฝั่งตั้งแต่เช้าจนถึงสาย
และอีกรอบนึงก็คือบ่ายเย็นนะคะ
หลังจากนั้นก็เอาไปขายเป็นเคยสดโลละยี่สิบห้าบาท
วันหนึ่งเขาได้วันละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ
หรือว่าจะเอาไปแปรรูปไปตากแห้งไปหมักทำกะปิรสชาติก็กลมกล่อมค่ะ

อันนี้เป็นวิถีชีวิตชาวคลองใหญ่ที่ตราดนะคะ ครับอ่า
จากชายหาดเดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันบ้าง
ที่นครศรีธรรมราชนะคุณผู้ชมนะโอ้โหตอนนี้ปากการังสวยมาก เออ สวย
นี่ใครจะเชื่อว่าเป็นนี่ทะเลอ่าวไทยและอีกอย่างหนึ่งคือเขามีการวางปาการังเทียม
แล้วก็มีเสาตรงนี้ครับเป็นเสาแท่นขุดเจาะที่ปลดระวางกลางทะเลแล้ว
ของนครศรีธรรมราชนะฮะเขาก็เอาปล่อยให้มันเป็นเสาไว้แบบนั้น
เพื่อให้เกิดปากการังนะฮะจะได้เป็นแหล่งปาการังเทียม
จนกระทั่งปากการังค่อยเติบใหญ่ค่อยเติบใหญ่
คุณกว่าจะได้ต้นปาการังเท่านี้นานแค่ไหนรู้ไหมฮะ

ตอนนี้นะฮะทางทะเลอ่าวไทยก็มีแหล่งดำน้ำที่สวย
ใครก็สามารถแวะไปได้อันนี้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูต่อเลยค่ะที่โคราชที่วังน้ำเขียวพาไปดูใครรู้ไหม
เจ้าทองดีนี่เจ้าทองดีเนี่ยนะคะเป็นกระทิงโทนป่าค่ะเนี่ย
มันเชื่องมากนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม ถ่ายได้ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะเขาเชื่องไงนี่คืออายุเก้าปีแล้วนะคะ
ออกจากป่ามาหากินอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านกระทิงตรงป่าย่าทางเข้าหมู่บ้านคลองทราย
หรือว่าหมู่บ้านกระทิงที่วังน้ำเขียวโคราชนี่แหละค่ะ
จุดเช็คอินจุดตรงนี้ของวังน้ำเขียวใครไปวังน้ำเขียวเนี่ยต้องแวะไปดูเลยนะ
แล้วเห็นเจ้าทองดีเล็มย่าสบายใจเลย
แล้วเจ้าทองดีมันไม่มีประวัติว่าจะเคยทำร้ายใครเลยนะ
ตัวมันบึกบึนมากฮะดำขลับเลยนะ
ใช่แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าเขาก็แนะนำแหละอย่าไปใกล้มันนะ
กลัวเหมือนกันว่ามันจะเกิดอันตรายถึงแม้ว่ามันจะเชื่องมันไม่เคยทำร้ายคนก็ตามนะคะ นะฮะ
ก็ต้องศึกษานะ ศึกษาวิธีการที่จะส่องเขาด้วยนะฮะ ใช่ค่ะใช่